เกิดหิมะตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงทางภาคเหนือของญี่ปุ่น
จนทำให้ทางการต้องสั่งอพยพประชาชนกว่า สี่พัน ครัวเรือนครับ
ทางการญี่ปุ่นสั่งอพยพประชาชนกว่า สี่พัน ครัวเรือน
อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลในเมืองเนมูโรจังหวัดฮอกไกโด
พายุหิมะที่พัดเข้าพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
และทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงเหลือลบ สองจุดสอง องศาเซลเซียส
แล้วก็มีหิมะสะสมตามพื้นที่ต่างจนทางการจังหวัดฮอกไกโด
กังวลว่าหิมะอาจจะปกคลุมสูงมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
ภายในเช้าวันพรุ่งนี้และอาจจะเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันตามมา
ซึ่งสำนักอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเปิดเผยว่าสภาพอากาศจะดีขึ้น
หลังจากวันพฤหัสบดีเป็นต้นไป
สำนักข่าวท้องถิ่นของญี่ปุ่นรายงานนะครับว่า
ตั้งแต่ที่หิมะตกทางภาคตะวันออกและตะวันตกเมื่อวานนี้
มีประชาชนบาดเจ็บแล้วอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ คน
ขณะที่ระบบขนส่งทางอากาศและภาคพื้นดิน
ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักด้วยเช่นกัน
รถไฟหลายขบวนต้องล่าช้ากว่ากำหนด
แล้วก็มีไฟดับนานหลายชั่วโมงครับ